ข่าวนี้ก็ต้องเตือนใจเตือนภัยกันไว้หน่อยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าพอเดี๋ยวปิดเทอมจะได้อ่านข่าวแบบนี้บ่อยเด็กกับน้ำ
นี่ของคู่กันมากนะ เดี๋ยวจะเอาให้ดูค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับเด็กนักเรียนชายอายุ สิบสาม เองเรียนอยู่ชั้นม.
หนึ่งน้องน่ะสอบเสร็จแล้วแล้วก็จะมาเล่นน้ำตรงแม่น้ำเจ้าพระยา
ช่วงนี้เนี่ยมีคนเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้เห็นเด็กใส่ชุดนักเรียนสองคนเล่นน้ำอยู่ค่ะ

โอ้โหคือน้องเนี่ยจริงๆเนี่ยเล่นอยู่ริมฝั่งนะ คุณนะเหมือนกับเขายืนอยู่แต่ว่าเท้าเขาคือน้ำนะ
ใช่คือมันเหมือนลักษณะโป๊ะแหละคุณช่วงนี้น้ำแม่น้ำเจ้าพระยามสูง อ่า
พอสูงขึ้นมาอาจจะท่วมโป๊ะท่วมตรงขอบทางแล้วน้องเขาคงคิดว่ายืนได้
เนี่ยเห็นว่าน้ำมันไม่ได้ลึกมากถูกไหมแล้วด้วยความที่เด็กสองคนนั้นว่ายน้ำไม่เป็นด้วยนะ
เลยมาเล่นอยู่ตรงนี้แต่พอโดนน้ำคลื่นน้ำมันซัดพัดไป
กลายเป็นว่าน้องก็ไหลไปแล้วว่ายน้ำไม่เป็นนะคะ คือคลิปนี้ตอนแรกนะคนถ่ายเนี่ย
ถ่ายไว้เพื่อบอกโอ้โหน้องไปยืนอยู่ตรงนั้นอันตราย
แต่สุดท้ายไม่คิดว่าเด็กคนหนึ่งจะจมน้ำเจ้าพระยาหายไป ใช่
คุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ใช้เวลาอยู่นานในการที่จะค้นหาน้องนะ คุณเป็นหกชั่วโมงกว่าเลยนะ
เพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนประมาณสักสี่โมงเย็นได้
ตรงนี้เนี่ยมันเป็นท่าน้ำที่บริเวณสภพระประแดงค่ะ
ปรากฏว่าหลังจากที่อันนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแหละ
ที่ถ่ายภาพน้องได้ถ่ายคลิปน้องเอาไว้ได้

ก็ต้องรีบแจ้งกู้ชีพกู้ภัยให้มาช่วยหาน้องนะคะ
น้องที่จมน้ำชื่อว่าน้องโบ๊ทอายุสิบสามปีเรียนอยู่มหนึ่ง
แล้วพอตำรวจมาถึงประดาน้ำมาถึงกู้ภัยมาถึงงมหาร่าง
ระหว่างนั้นก็ต้องถามเพื่อนของน้องอีกคนนึงด้วย
ชื่อว่าน้องแพทย์นะคะน้องแพทย์ก็ยืนตัวเปียกอยู่
เพราะว่าเล่นน้ำด้วยกันตกใจอยู่เลยค่ะ
บอกว่าผมกับโบ๊ทเนี่ยนะเรียนอยู่มหนึ่งเหมือนกัน
ผมเพิ่งสอบเสร็จวันแรกก็เลยบอกว่า
โบ๊ทมาเล่นน้ำที่ท่าน้ำดีกว่า

ไม่เป็นครับแล้วโบ๊ทล่ะโบ๊ทก็ไหว้ไม่เป็นครับ
เนี่ยมันเล่นอยู่ตรงนี้คิดว่าน้ำมันตื้นไง
พอโดนน้ำซัดไปลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาเลยค่ะ
ซึ่งจริงพอมันซัดพัดไปแล้ว
จุดตรงนี้เป็นท่าจอดเรือข้ามฟากเก่าคุณ

แม่น้ำเจ้าพยายามขึ้นแล้วก็มาท่วมตรงท่าจอดเรือ
เด็กก็คิดว่าตรงนี้ยืนได้
แล้วภาพต่อไปนี้บีบหัวใจเหลือเกินคุณแม่เฉลาค่ะ
คุณแม่เฉลาเป็นคุณแม่บุญธรรมของน้องโบ๊ทนะ
พอมาถึงเนี่ยภาพแรกที่เห็นคือ
เห็นแค่รองเท้านักเรียนสีดำของลูกชายเนี่ย
วางอยู่ถอดวางอยู่ที่พื้น
ตอนนั้นนี่แม่หยิบรองเท้านักเรียนมากอดอยู่ที่อกค่ะ

กินข้าวเสร็จลูกแม่ทอดไข่ดาวไว้ให้เขากิน
ไข่ดาวกระเจียวปลาร้าสองคำรถมา แล้วเขาก็บอกแม่ปลอดภัยนะ อ๋อพอดพอ

คุณแม่เพิ่งทำกับข้าวไว้ให้เมื่อเช้า
น้องกินไปได้สองคำพอรถนักเรียนมารับ
แม่ แต่คุณแม่ แต่คุณแม่พอมาถึงจุดเกิดเหตุ
ยังมีความหวังนะว่าจะเจอลูกชายแบบมีชีวิตนะฮะ
คุณแต่ว่าก็หากันแบบหกชั่วโมงตั้งแต่สี่โมงเย็นไปจนสี่ทุ่มค่ะ
นักประดาน้ำเนี่ยเจอน้องโบ๊ทคว่ำหน้าอยู่ห่างจากจุดที่เล่นน้ำ
ไม่ได้ไกลเลยประมาณสักสี่สิบห้าสิบเมตรเองค่ะ
คุณผู้ชมและภาพที่สะเทือนใจมากคือเอาร่างน้องขึ้นมา
น้องยังใส่ชุดนักเรียนทั้งเสื้อทั้งกางเกงทั้งถุงเท้าอยู่เลย
เพราะว่าน้องแค่ถอดแค่รองเท้าไว้เฉยนะคะ
แล้วทีนี้ก็เลยต้องเอาศพมาชนะสูตรเบื้องต้น
ส่งให้สถาบันนิติเวศก่อนนะคะชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนต่อไป
ใช้เวลาค้นหากันอยู่หกชั่วโมงกว่าค่ะ
ชาวบ้านเขาบอกว่าจริงจุดตรงนี้เด็กจมน้ำบ่อย
วันก่อนก็มีเหตุการณ์คล้ายกันแต่ว่าเคสนั้นช่วยได้ทัน
ชาวบ้านที่เขาไปโยงกับความเชื่อเขาก็จะบอกว่า
มันเป็นเรื่องตัวตายตัวแทนเป็นเรื่องผีพรายต่าง
แต่เรานำเสนอข่าวนี้เน้นย้ำนะคะ
เด็กกับน้ำรู้ว่าเป็นของคู่กัน
ผู้ปกครองก็ต้องดูแลไม่ให้คลาดสายตาด้วยนะคะ